ส่วนเรื่องนี้พาไปที่นครศรีธรรมราชนะคะมีคนร้ายขโมยรถของชาวบ้าน
ก่อเหตุในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันเนี่ยสองคัน
เขามีกุญแจผีไปขโมยรถจักรยานยนต์นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพคนร้ายช่วงที่ก่อเหตุได้
แต่ก็ต้องชื่นชมตำรวจนะคะตำรวจทำงานไวมากไม่ทันข้ามวันจับคนร้ายได้แล้ว
คนร้ายอย่างที่เห็นในภาพนี้เลยค่ะใส่หมวกแก๊ปสีขาวเสื้อแขนยาวสีเทากางเกงขายาวสีขาว
เขาจอดไว้หน้าบ้านในตลาดเทศบาลตำบลท่ายางอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วก็ขี่หนีไป แต่ไม่ถึงสองชั่วโมงห่างกันไม่ถึงสองชั่วโมงไปขโมยอีก
นี่นะคะคืนเดียวสองคันคืนวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ค่ะ
เจ้าของรถทั้งสองคันไปแจ้งความที่สภ.ทุ่งใหญ่แล้วก็เอาคลิปเนี่ยค่ะ
ให้ตำรวจดูเพื่อเป็นหลักฐานตำรวจก็เลยไปไล่ดูกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆด้วยนะคะ
ไปจอดทิ้งเอาไว้ริมถนนหน้าธนาคารตั้งแต่เมื่อคืนก็เลยเอารถไปโรงพักเพื่อตามหาเจ้าของ
มีคนเห็นนายอำพลชัยสิทธิ์อายุห้าสิบเอ็ดปีมาเดินวนไปเวียนมาอยู่ที่หน้าธนาคาร
ใกล้กับที่จอดรถท่าทางมีพิรุษ นายอำพลผู้ต้องสงสัย คุยด้วยไม่ได้
มันคือคนร้ายที่ไปขโมยรถจักรยานยนต์นี่เอง
คือนายอำพลเนี่ยขี่รถข้ามอำเภอเลยนะที่ขโมยไป
พอไปตรวจสอบที่ขนำเจอรถจักรยานยนต์อีกตั้งสี่คัน
เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยก่อเหตุมาแล้วเยอะนะคะ
นายอำพลก็เลยต้องถูกดำเนินคดีข้อหารักทรัพย์ในเคหสถานในเวลากลางคืนและรับของโจร
แต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ผู้ต้องหาเป็นใบ้ด้วยค่ะ
สื่อสารกับเจ้าหน้าที่ไม่ได้ก็เลยต้องให้ล่ามภาษามือมาช่วยแปล
สุดท้ายพอล่ามมาช่วยนายอำพลสารภาพ บอกว่าทำคนเดียว
แต่เขาอ้างว่าขโมยมาแค่สองคัน ส่วนที่เหลือจอดอยู่ที่ขนำอะ ซื้อมาจากเพื่อน คันละสาม ซื้อมา
ซื้อเครื่องยนต์อะไหล่มาแล้วก็ไปให้ทางร้านซ่อมรถประกอบให้จนเป็นรถจักรยานยนต์
บอกซื้อทีละชิ้นทีละชิ้นมาประกอบเอง

ตำรวจบอกตำรวจไม่เชื่อหรอก
แต่สุดท้ายไอ้สองคันล่าสุดเนี่ยนะคะผู้เสียหายทั้งสองคนที่เป็นเจ้าของ
เขาก็ได้รับรถจักรยานยนต์คืนไปแล้วนะคะ

ขอบคุณตำรวจมากที่ทำงานได้อย่างรวดเร็วนะคะ
ส่วนคันอื่นที่จอดอยู่ที่ขนำเดี๋ยวฝากทางเจ้าของด้วย

ก็ลองไปดูของกลางที่สถานีตำรวจก็แล้วกัน
คือไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความพิการอะไรเป็นใบ้นะ
คนที่เขาพิกงพิการเนี่ยเขาตั้งใจทำมาหากิน
เขายังขนขวายจนได้เนี่ยอันนี้มีเยอะแยะ

นี่ตัวเองถึงขั้นไปใช้กุญแจผีขโมยรถได้เอาไปซ่งเอาไปซ่อนได้